แล้วเจอข้าวห่อใบตองพี่หน่อย ข้าวห่อใบตองแล้ว อ่ามาเลย
เขาผูกเชือกกล้วยด้วยนะแบบโบราณโบราณกันเลย
ไปที่พระนครศรีอยุธยากันครับนี่แหละฮะร้านอาหารตามสั่งรักโลกนี้นะครับ
ไม่มีหน้าร้านใช้พื้นที่ครัวของบ้านเคยเปิดเป็นเกสเฮาส์
ในซอยธนาคารทกศตลาดเจ้าพรมอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ
ทำอาหารตามสั่งห่อใบตองผูกเชือกกล้วยนะครับ
นางรสรินประสิทธิเวชชากูลไม่ใช่หนูลูกเขาเป็นเจ้าของร้าน
แม่ปุ้ยหันควับเลยนี่แหละฮะนะครับบอกว่าบ้านเคยเปิดเป็น
นะฮะส่วนตัวเธอเคยทำงานโรงพยาบาลก็ตกงานแต่ว่ามีลูกต้องเลี้ยงนะครับ
จะทำอาหารขายก็เอ้าร้านตามสั่งเขาก็มีเยอะแยะต้องหาอะไรที่แปลก
นี่เลยอาหารตามสั่งใบตองผูกเชือกกล้วยนะครับ
เป็นเสบียงแบบโบราณนะครับเธอคิดว่าน่าจะขายได้
แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นโดนใจใส่กระดาษผูกห่อกับข้าวทุกห่อ
ให้ลูกค้าได้อ่านก่อนกินด้วยเมนูมีอะไรบ้างล่ะแน่นอนครับ
ผัดกระเพราต้องมาข้าวผัดกระเทียมพริกไทยข้าวผัดโบราณ
โอ้โหและอันนี้นึกถึงตอนเด็กเลยข้าวผัดรถไฟใส่ซอสชมพู
อ่านะฮะข้าวคลุกน้ำพริกกะปิชุดน้ำพริกกะปินะครับ
แล้วก็ข้าวแมวข้าวแมวเดี๋ยวนี้กลับมานิยมนะนะฮะ
เอาข้าวนะแกะปลาทูนะซอยหอมแดงนะซอยพริกขี้หนูบีบมะนาวนะ
อร่อยนะฮะ ก็คืออย่างร้านนี้เขาทำเป็นข้าวคลุกปลากับซอส
ใส่น้ำจิ้มพริกแดงหอมซอยอย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะฮะ
เมนูขายดีทุกอย่างเลยห่อละสี่สิบบาทเท่านั้นโอ้ถูกจังนะฮะ ค่ะ
แม่ค้าบอกว่าขายมาสี่เดือนรับออเดอร์ไม่ทันจ้าเพราะว่าทำคนเดียว
สำหรับลูกค้าที่อยากสั่งต้องเข้าไปสั่งที่เพจข้าวห่อใบตองตามสั่งนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอแล้วขายตั้งแต่แปดโมงเช้า
ต้องสั่งล่วงหน้าเท่านั้น ไม่มีการมาสั่งหน้าร้านนะครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีที่นั่งให้นั่งทานด้วยกินบ้านโลด
เมื่อกี้เห็นแว๊บเขาเขียนข้อความในห่อข้าวนะ
ความรักก็เหมือนเทียนไขแม้จะสว่างสวายสุดท้ายก็มีน้ำตา
โอ้โห ใครได้ห่อนี้ไปอาจจะกินไม่หมด นะครับ